มสี่เอามีดแทงมสามนะ เนี่ยแล้วข้างหลังเนี่ย โชว์กลาง สั่งให้กราบเท้าซะไม่งั้นก็ลาออกไป โอ้ย ค่ะ โอ้ย โอ้โห
นี่แหละครับฝั่งขวาเนี่ยมสี่นะ แล้วก็ที่ยืนด้านซ้ายจ่อยๆหน่อยอันนั้นมสามฮะ อ่า
แบบทำเก๋าจังเลยต้องให้กราบตีนไม่งั้นลาออก โอ้โห แล้วพก มีดอะเออมีมีดมา ด้วยฮะ แล้วดูมือ ถือมีด เออ
คือในคลิปเนี่ย ฝั่งฝั่งมสามนะก็รู้ว่าเป็นรองแล้ว อาวุธก็ไม่ได้มีเหมือนเขา ค่ะ

แต่ม สี่ ไม่ยอมบอกไปลาออกดิถ้าอยากเรียนต่อก็กราบเท้าก่อนเดี๋ยวกูจบให้นี่เขาบอกอย่างนี้
แล้วก็มีเรื่องกันครับจริงมีเรื่องกันคือมสี่เอามีดไปแทงมสามนะ
แล้วต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาปฐมพยาบาลในโรงเรียน แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไป มี ค่ะ
นักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์ โอ้โหนี่ไงตอนโดนแทงเข้าไปฮะ โอ้โห

เกิดในโรงเรียนอะพกมีดมายังไงอะนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่ง
อายุสิบเจ็ดอันนี้น่าจะสักมห้าได้มั้งบอกว่าก่อนอันนี้ผมกับเพื่อนลา

หลังจากมาเรียนได้ไม่กี่วันเนี่ยคอมเมนต์กับกลุ่มนักเรียนเจ้าถิ่นในสถาบันเดียวกันนั่นแหละ ซึ่งเรียนอยู่ทั้งมีมต้นก็มีมปลาย อ่า

รู้เรื่องนะก็เลยเรียกตัวเขาเนี่ยกับเพื่อน
รวมไปถึงกลุ่มคู่กรณีไปพูดคุยกันจะได้เคลียร์กัน

จนกระทั่งสามสิบเอ็ดพฤษภาคมครับ
ตอนนั้นเป็นช่วงเลิกเรียนพอดี
ผมกับเพื่อนเนี่ยเดินไปเอามอเตอร์ไซค์จะขี่กลับบ้าน
แต่เห็นรถยางแบนอะยางแบนก็ไม่ได้ฝืนฝืนขี่ไปฝืนขี่ไป
เห็นกลุ่มคู่อริมาดักหน้าโรงเรียน
แล้วก็ขี่รถไล่ตามทำร้ายผมกับเพื่อน

นี่ที่ดอมบอกว่ากลุ่มคู่อริคือไม่ใช่โรงเรียนอื่นนะ
คือตอนนี้มาอยู่สถาบันเดียวกันแล้วนะ

ใครปล่อยใครปล่อยลมรถหรือเปล่าเนี่ย ไอ้วันที่ยัง

ชื่อว่าท่านผอวรัญยูนะก็พาทีมข่าวไปดูเลย
นักข่าวมามาตามผอมาพาไปดูที่จุดเกิดเหตุ

ตรงห้องน้ำหลังโรงเรียนพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งมันเป็นเหมือนลานประลองอะ
ใช่ ต้องเจอตรงนี้เออต้องมานัดกันที่ห้องน้ำ
ยังมีรอยเลือดกระเซ็นติดผนังอยู่เลย
และที่พื้นยังมีคราบเลือดอยู่ใกล้เครื่องปั่นไฟ

ผอชี้แจงว่าเรื่องราวทั้งหมด
มันเกี่ยวข้องกับเด็กอายุสิบ
เด็กสิบห้าคนกับสองคน
ฝั่งสิบห้าคนคือเด็กที่อยู่ที่โรงเรียนอยู่แล้วนะ
อีกสองคนที่เพิ่งย้ายมาใหม่ที่บอกไปอะ อ่า ใช่ แล้วที่ผ่านมาโรงเรียนก็ติดตามพฤติกรรมเด็กม สี่ ที่ย้ายมาใหม่อีกสองคนมาตลอดเลยนะ มาจากสายอาชีวะแล้วมาอยู่ม สี่ที่นี่ นะ อืม
ทันทีที่มีเรื่องก็เรียกมาคุยทั้งสองฝ่ายเลย
แล้วเรื่องที่บอกว่าทางโรงเรียนไล่เด็กมสี่ออก
อันนี้ไม่เป็นความจริงผอยืนยันไม่เป็นความจริง
น่าจะเป็นการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน
ด้านคดีครับพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหากับเด็กม สี่

เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ
แล้วก็พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

แล้วเมื่อวานก็มีการส่งตัวไปศาลเยาวชนแล้วก็ครอบครัวแล้วด้วยครับ

คนเป็นคุณพ่อคุณแม่หมั่นดูแลบุตรหลานหน่อย
ว่าออกจากบ้านไปพกอะไรติดไปในกระเป๋าหรือเปล่า

พอฟังแบบนี้แล้วมันเกิดขึ้นในโรงเรียนด้วยไง ใช่
คือมันพ้นหูพ้นตาคุณครูไปอยู่หลังโรงเรียนห้องน้ำหลังโรงเรียน

หรือว่าฝ่ายปกครองไปตระเวนดูตามห้องน้ำหน่อย
จะให้ดีนะฝ่ายปกครองก็ติดกล้องวงจรปิดดิ
ก็รู้ว่าตรงนั้นมีปัญหาเยอะก็ติดกล้องวงจรปิดเลย
คราวนี้ไม่มีเกิดเหตุแน่นอน